ที่คุณอ้ำลงโพสต์โปรโมทช่วยคอนเสิร์ตการกุศลนะคะเป็นคอนเสิร์ตเปิดหมวก festival นะคุณผู้ชม
ศิลปินดารารวมไปถึงคนกลางคืน

โครงการนี้นะคะเป็นโครงการของปาเต็ดนี่แหละค่ะ
เป็นโต้โผใหญ่นะคะเปิดหมวกเฟสติวัลค่ะ
ก็เป็นการรวบรวมศิลปินกว่า แปดร้อย วงคุณผู้ชมนี่ไง

แล้วก็ร้อยเรียงมาทำเป็นไลฟ์สดโชว์อย่างต่อเนื่องค่ะ
วันละหกชั่วโมงคุณผู้ชมตั้งแต่หกโมงเย็นถึงเที่ยงคืน
ยาวไปนะคะตั้งแต่วันที่สิบเก้าที่ผ่านมาจนถึงวันที่หนึ่งสิงหาคม
ใช่นะคะซึ่งก็เดี๋ยวเขาจะขึ้นเลขบัญชีให้นะคะ
แล้วก็ใครที่อยากจะช่วยเขาเรียกช่วยเหลือ
ช่วยเหลือก็โอนกันไปนะคะ

ก็มีทั้งวงอินดี้วงดังเนี่ยสลับสับเปลี่ยนกันมาค่ะ

เดี๋ยวเราไปดูภาพบรรยากาศนะคะแล้วก็มีคุณอ๋อมสกาวใจ
เขาเป็นแฟนคลับเขาเห็นใจด้วยนะ

เธอแล้วกัน อยู่กัน

การ ถ้าอย่างนั้นคงต้อง
วานให้เธอเลี้ยง
กอดหอมแก้มเธอให้รู้ว่าคิดถึง
เธอที่สุด จะร้องตะโกน
จังว่าคิดถึงเธอแค่ไหน อู้คิดถึง
เธอแทบขาดใจไม่รู้ว่า

ถึงเธอเลย เธออดทน

ใจที่เจ็บมาให้ฉัน
เห็นใจทุกคนน่ะคืออยากให้มีหน่วยงานไหนที่แบบมาช่วยเหลือเขาได้ไหมไม่ใช่มา inbox เข้ามาพี่อ๋อมแบบอ่านแล้วแบบว่าน้ำตาร่วงเลยอะ ค่ะก็ติดตาม

ค่ะ ร้านค้าร้านลวงต่าง

ก็เห็นใจทั้งพี่เบื้องหน้าเบื้องหลังนะคุณผู้ชมนะ